เรื่องเช้าในวงการผ้าเหลืองนะฮะ

โยมจ๋าช่วยเนรด้วย
เนรหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งสี่รูปเนี่ย
คือถูกเจ้าสำนักเนี่ยนะคะ
เขาชวนหลงคารมไป
พอตอนกลางคืนก็เรียกให้ไปหาที่ห้องเชื่อด
หลังจากนั้นก็มีการทั้งสไลด์หนอน
สำเร็จความไคร้ให้แล้วก็เล้าโลม
ทีนี้ค่ะก็เลยรีบแจ้งผู้ปกครอง
ให้ผู้ปกครองดำเนินคดีกับเจ้าสำนักรูปนี้นะคะ
โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผู้ปกครองของสามเณรทั้งสี่รูป
ก็ได้เข้าแจ้งความที่สพโคกงามจังหวัดเลยค่ะ
บอกว่าลูกชายเป็นสามเณรทั้งสี่รูป
ถูกเจ้าหน้าที่สำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรม
แห่งหนึ่งในตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
กระทำอนาจารย์สำเร็จความใคร่แล้วก็ขอจะเอาเรื่องถึงที่สุดนะคะ

บอกว่าให้ลูกชายไปบวชเนรที่สำนักสงฆ์
ในอำเภอด่านซ้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
แล้วพอหลังจากที่ลูกชายไปบวชเนรมาแปดวันเนี่ยนะคะ
ก็ถูกเรียกให้เข้าไปในห้อง
แล้วถูกกระทำอนาจารย์ถึงสองครั้ง

โทรบอกคนที่บ้านให้ช่วยรับกลับบ้านที

แล้วก็ยังมีเพื่อนของลูกชายที่บวชเป็นสามเณรอีกสามรูป

สอบถามจนได้ความหลังจากนั้น

เลยตัดสินใจจะแจ้งความจะดำเนินคดีกับเจ้าสำนักสงฆ์
ที่ทราบชื่อแค่ว่าชื่อพระอาจารย์ดำนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ของสามเณรหน่อยค่ะ รู้สึกว่ารู้สึกก็รู้สึกเสียใจค่ะ ที่เขากระทำกับลูกค่ะทั้งที่นับถือเขาค่ะที่เอาลูกมาบวช ก็ไว้ใจเขาค่ะ เขาบอกว่าเขาจะดูแลลูกของเราอย่างดี เขามาให้เราห่วง โทรศัพท์
เขาเข้ามาให้ติดต่อเขามาให้เอาโทรศัพท์มาบ้านค่ะ เขาบอกว่าเขาจะดูแลลูกหนูอย่างดี ไม่ให้ดื้อไม่ให้โซนไม่ให้อดให้อยาก สอบถามคุณแม่ของสามเณรแล้วเนี่ยนะคะ เราก็สอบถาม
หนึ่งในสามเณรที่ถูกกระทำอนาจารย์ด้วย
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าได้มาบวชคือวันที่สิบเจ็ดกันยายน
แล้วก็มาถูกกระทำอนาจารย์ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าสำนักสงฆ์ก็เรียกไปไปนอนด้วยที่ลานข้างกุฏิ
ตรงนั้นมันเป็นห้องกระจกอะค่ะแล้วก็บอกว่าที่ตัวสามเณรเนี่ย
มีมีแบบอาถรรพ์ที่จะต้องปัดเป่าออกหลังจากนั้นเจ้าสำนัก
ก็ใช้มือลูบคลำบริเวณอวัยวะเพศดูดหัวนมสามเณร
ใช้ปากอมอวัยวะเพศของสามเณร
จนสามเณรแล้วก็เจ้าสำนักสงฆ์สำเร็จความไคร่
แล้วสั่งด้วยนะคะว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด
หลังจากนั้นเจ้าสำนักสงฆ์ยึดโทรศัพท์มือถือของสามเณร

มารอบที่สองคุณผู้ชมยี่สิบสามกันยายน
เจออีกรอบนึงโดนลักษณะคล้ายกันแบบนี้อีกนะคะ
ส่วนสามเณรอีกรูปหนึ่งก็บอกว่า
บวชเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนเหมือนกัน
แล้วที่ผ่านมาตอนดึกหน่อยประมาณ๓๔ทุ่ม
เจ้าสำนักสงฆ์ก็จะเรียกให้ไปพบที่กุฏิ
หลังจากนั้นก็ใช้มือลูบคลำตามร่างกายสำเร็จความไคร่
สั่งว่าไม่ให้ไปบอกใครเหมือนกันแล้วก็ข่มขู่ด้วยนะ
สามเณรอีกรูปหนึ่งก็โดนเป็นครั้งที่สองนะ
ครั้งแรกตั้งแต่ก่อนบวชแล้วตอนที่ไปเที่ยวที่วัดแห่งนี้
เจอพระรูปนี้กระทำแล้วก็บอกว่า
รักคนเดียวนะรักคนเดียวนะ
และบอกว่ามีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัว
หลอกล่อให้เด็กที่มาที่โดนกระทำมาบวช
จนกระทั่งกลายมาเป็นสามเณรที่วัด

ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่เกิดขึ้น
กับสามเณรบีเราเรียกสามเณรเอสามเณรบีแล้วกันนะ
เพราะว่าสามเณรบีรอบแรกโดนตั้งแต่๓๔เดือนก่อนจะบวช
แล้วรอบสองคือหลังจากบวชเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงสามเณรผู้เสียหายหน่อยนะคะ

แต่ที่ไปบวชพร้อมกันมีทั้งหมดสี่รูป
สามเณรอีกสองรูปที่เหลือก็โดนเหมือนกันนะคะ

ติดต่อที่บ้านทีสุดท้ายสามารถติดต่อผู้ปกครองได้
ให้ไปรับตัวแล้วก็บอกว่าไม่อยากบวชที่นี่แล้ว
พอพ่อแม่รู้เข้าก็ไปรับตัวสามเณรลูกชายออกมา

ทีนี้ด้านคดีความกันบ้างคุณผู้ชม
ตำรวจก็มีการนัดสอบปากคำเบื้องต้นวันนี้เลยนะคะ
เพราะว่าผู้เสียหายทั้งหมดเป็นเยาวชน
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้งหมดเลย
ก็จะต้องมีการสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย

ที่ตอนนี้เรารู้ข้อมูลแค่ว่าชื่อพระอาจารย์ดำนะคะ